ไหนว่ากันเรื่องหวยแล้วก็ตามความคืบหน้าคดี
ลอตเตอรี่สามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะครับ
คู่คดีก็คือครูปรีชากับหมวดจรูน
วันนี้ในแผนหนึ่งในพยานของคดีนี้นะครับ
ผู้ที่เป็นคนออกมาบอกว่า
หมวดจรูนเนี่ยก้มเก็บลอตเตอรี่ที่ตลาดเรสซิตี้

แล้วก็พูดออกมาว่าเออลอตเตอรี่ใครหาย
เรื่องนี้ทำให้ในแผนถูกแจ้งความฐานให้การเท็จนะครับ
วันนี้ในแผนหรือว่านายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม
เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนกองปราบราม

ก็มากับนายสุกิตภูลศรีเกษม
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายให้นะครับ
ก็มาเป็นหมายเรียกครั้งที่สามนะฮะ
นายสุกิตบอกว่าในแผนก็มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
ในแผนยืนยันว่าไม่ได้รับหมายเรียกจริงก่อนหน้านี้
ทราบแต่ข่าวจากสื่อมวลชน
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านที่กาญจนบุรี
โทรศัพท์มาบอกว่ามีหมายเรียกมาแปะอยู่ที่บ้าน
วันนี้ในแผนได้ให้การปฏิเสธในชั้นการสอบสวน

รายละเอียดอื่นเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐาน
ยื่นต่อพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นายสุกิตบอกว่า ไม่รู้สึกกังวลอะไรกับคดีของในแผนนะครับ
เพราะว่าเรื่องการให้การของในแผนเนี่ย
นายสุกิตมองว่าเป็นลักษณะของการให้การลักษณะของ

ไม่ใช่ลักษณะของการให้การเท็จ

อายการจะสั่งไม่ฟ้องคดีนี้
ทางคดีไม่มีน้ำหนักอะไรเลยเป็นพยานบอกเล่า
คือเขาเห็นนะฮะว่า
ถือขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นหวยสามสิบล้านน่ะนะ
แสดงว่าในส่วนตัวเราที่เป็นทนาย
ก็ไม่ไม่ต้องไม่กังวลใช่ไหมคะในด้านคดี

นะว่าวันนี้ทำแผนว่าจะให้การอย่างไรกับทางพนักงานสอบสวน

เดี๋ยวคุณดูแล้วกัน นะ แล้วคงให้การชั้นศาล
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย ตำรวจต้องเอาไปฝากขัง
ถ้าไม่ได้ไปฝากขังก็ต้องปล่อยเพราะว่าไม่มีอำนาจที่จะไปขังเขาเพราะ
นายสุกิตนี้เมื่อสักครู่ก็เพิ่งมาเปิดเผยเพิ่มเติมในรายการถามตรง

ในแผนนี่มีรายงานว่าหลังจากพนักงานสอบสวนกองปราบ
ใช้เวลาสอบปากคำอยู่นานสามชั่วโมงกว่านะครับ

เพราะว่าเป็นการมาพบพนักงานสอบสวนด้วยตัวเองนะฮะ

แต่ว่านายสุกิตได้เปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้
ในแผนจะเดินทางไปที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ถอนฟ้องคดีที่เคยไปร้องให้ดำเนินคดีกับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และผู้บังคับการกองปราบราม

กรณีที่แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องให้การเท็จอะไรพวกนี้นะครับ